เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่พิศนุโลกเนี่ยนะคะมันเป็นเหตุระทึกเลยอยู่ด้านหลังของเราเนี่ย
เพราะอะไรล่ะอาคารตรงนั้นเป็นอาคารที่เขากำลังก่อสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์
แต่ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าตึกน่ะมันพังถล่มลงมา
นี่ดูภาพมุมสูงก่อนนะก่อสร้างอยู่ตรงนี้เวิ้งนี้
แล้วพอมันพังถล่มลงมาไอ้พวกเศษซากปรักหักพังต่างทับคนงาน
กลายเป็นเหตุสลดด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนงานเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
กู้ภัยเนี่ยไปตรวจสอบ เหตุตึกถล่มอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างของสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคเหนือที่พิษณุโลกอะค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็มีการลำเลียงคนเจ็บหนึ่งรายส่งโรงพยาบาลวังทองไปก่อนแล้ว
แล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยซึ่งเป็นคนงานผู้ชายเนี่ยหนึ่งรายสภาพ
ก็คือโดนคานเหล็กแล้วก็ปูนมันหล่นทับใส่ร่างอะนะคะ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนแล้วก็แพทย์เวรมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
คุณผู้ชมดูสิโอ้โห เนี่ยภาพเมื่อกี้อะเนาะ ครับ
จุดตรงนี้เป็นสถานที่ที่เขากำลังก่อสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์
อยู่ในสำนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองอะค่ะ
แล้วก็เลยไปถามทางกู้ภัยตอนที่เข้าไปหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
กู้ภัยคือนายพานุพฤษบังครันบอกว่าพอได้รับแจ้งว่ามีผู้สูญหายหนึ่งรายนะ
ตัวเขาเองก็ร่วมกับคนงานก่อสร้างไปหา
เพราะว่าพออาคารมันพังถล่มลงมาไอ้พวกเศษปูนเศษแบบอิดต่างดินทรายต่าง
มันก็แบบพังมาทับหมดเลยอะค่ะ ต้องหาหาอยู่สักพักนึงครับ
จนรู้ว่าคนที่ศูนย์หายท้ายที่สุดก็เสียชีวิตแล้ว
สภาพคือคว่ำหน้าอยู่แล้วก็มีเศษซากต่างมาทับเนี่ยนะคะ
พอตรวจเช็คชีพจรไม่มีชีพจรแล้วค่ะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ